คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้กันไหมผัวหาบเมียคอน

กันนะช่วยกันทำมาหากินว่างั้นเถอะนะฮะ
เราจะพูดถึงนักร้องสุดแซ่บพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงจ๋านงพนี

หาเวลาไปทำหน้าที่แดนเซอร์กับหวานใจพี่แจ๊คธนพลอุ๊ยไปได้ไง
แล้วไม่ได้ไปคนเดียวพาคู่หูคู่ซีเอมวิทยวัฒน์ไปด้วยจัดเต็มแค่ไหนไปดูภาพจ้า
เฮ้ยมันได้นะ ซ้ายขวายังไง
ประกบกันมา จะบอกงี้คุณผู้ชมอาจ๊ะกับเอมเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นไปบนเวทีหรอก
แต่ผ่านพอดีไปเจออ้าวนั่นแฟนเราร้องเพลงอยู่นี่นะช่วยกันซะหน่อยเนี่ยแหละผัวหาบเมียคอนของจริง
พี่แจ๊คเนี่ยรับบทนักร้องตามปกติ
แดนเซอร์เขาเนี่ยนักร้องลูกทุ่งตัวท็อปของวงการจ๊ะเอม
โชว์สเต็ปเพิ่มความสนุกสนานให้มันยิ่งขึ้น
แล้วคือใจจริงคุณจ๊ะเขาตั้งใจจะชวนเอ็มเพื่อนซี
แต่ไม่รู้ไปไงมาไงคุณผู้ชมค่ะเวียนเทียนอยู่ดี
เวียนมาเป็นหางเครื่องบนเวทีซะอย่างนั้น

ถึงแม้ว่าเสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้จัดเต็มนะเพราะมาสบาย
คุณผู้ชมลีลาเกินร้อยนี่จ้างเท่าไหร่เนี่ย

บอกพี่แจ๊คงานนี้ดีใจแน่นอนนะคะ
เพราะว่าแดนเซอร์เป็นคนใกล้ตัว
ร้องไปก็ยิ้มไปหรือว่าร้องไปกลั้นขำไปก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม
หลายคอมเมนต์เนี่ยชื่นชมความน่ารักของ
จ๊ะนงพนีกับเฮียเอมนะคะ

เหมือนเมียหลวงเมียน้อยมาช่วยกันทำมาหากิน

ถามพี่แจ๊คก่อนเรื่องเมียน้อยนะ เอ็นดู

แล้วไม่ให้เสียชื่อคู่นี้เขาเป็นนักร้องคู่ซีมาถึง
เวทีขนาดนี้ไม่ได้มาเต้นอย่างเดียวจับไมค์โชว์เสียงร้องให้แฟนๆได้ฟังกันด้วย

จังสั่งที่หนูชอบ เออชอบชอบกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะถ้า คน ถูกใจกดไลค์รัวๆค่ะ เอ อใช่ นะ อืม เออนะ ผัวหาบเมียคอนนี่หมายถึงพี่แจ็คกับยายเอมนะ ยายจ๊ะไม่เกี่ยวนะอ๋อ เอาเหรอ